แล้วเขามีการโพสต์ตอบเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะภาพที่จอดรถแบบนี้
แล้วมันมีรายละเอียดที่อ่านแล้วก็แบบเอออมยิ้ม
บางคนแซวว่านี่คือโรงแรมตัวตึงแห่งบ้านฉางระยองใช่ไหม
ฟังข้อกำหนดก่อนพี่เบิร์ตต้องฟังดีเลยนะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมคือโรงแรมมีพื้นที่จำกัด
อันนี้ก็ปกติ โรงแรมดังๆเขาทำแบบนี้ ปกติ

จอดริมถนนฝั่งตรงข้ามโรงแรม
ทำไมทำไมขี่รถยี่ห้อนี้มันเป็นยังไงต้องไปจอดฝั่งตรงข้าม
หรือเขาอาจจะมีแท่นชาร์จให้ไง
ไม่ได้เหมารวมว่าคนขับฟอร์จูเนอร์จะไม่ดี
เออแต่นี่เขาแซวหยอกคุณผู้ชม เกลียนแหละดูออก
แบบชาวเน็ตก็ไปถามแหละถามแบบถามเยอะอะ
อนุญาตไหม เออเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวผมจะไปเอาตาตา
ยืมน้ำแข็ง เอาตามาติดหน่อย เขาบอกว่า
ไม่อนุญาตให้จองห้องพักนะคะ

เพราะว่านิสัยดีขับรถสุภาพเรียบร้อย
ฟอร์จูเนอร์ไม่ได้นะคะถือว่าผิดผี
เออแล้วมีคนไปถามว่าเออโทษนะคะ
คณะทัวร์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอาเอารถบัสเนี่ยให้จอดตรงไหน
มินตอบว่าอ๋อเชิญป่าช้าวัดข้างได้เลยค่ะ

มีอันหนึ่งไปถามเรือดำน้ำล่ะ

โหถามเกลียนแบบนี้จะตอบยังไง?
ฮัลโหลฮัลโหลอ่าวไทยลึกเฉลี่ยห้าสิบเมตร
ซื้อมาหา อืมเหรอคะเรือดำน้ำเนี่ยเออเออเออเออ
อันนี้เขาตอบไม่ได้พูดคุยเรื่องการเมืองอะไรใช่ไหม?

มีผีไหมเนี่ยโรงแรมเนี้ย ทำไม เออ อะมีผี ด้วยอยากรู้ใช่ไหม อย่างน้อยผีที่โรงแรมเราก็ไม่เคยหลอกให้รักแล้วทำลายความรู้สึกเหมือนใครบางคนนะคะคุณลูกค้าอา โอ้

เหตุนี้เพิ่งมาแค่ห้าวัน ห้าหกวันเองคุณผู้ชม
แล้วพอเสิร์ชหาภาพโรงแรมอ้าวไม่เจอข้อมูล
เอ้าเดี๋ยวก่อนสรุปไอ้โรงแรมดังที่ว่านี่คือโรงแรมทิพย์หรือยังไงนะ
หรือเขาสร้างเพจมาเพื่อเป็นการตลาดอย่างอื่นหรือเปล่า
ประมาณว่าไปเหยียดเหยียดคนในภูมิภาคภูมิภาคหนึ่งเอาอย่างนี้

แล้วเขาก็โต้ตอบโต้ตอบกันบอกว่าจะฟ้องร้องอะไรด้วยนะ
แล้วคนที่เป็นคนมาคอมเมนต์มาด่ากับแอดมินเพจเนี่ย